ปกติที่โรงพยาบาลสนามเขาก็จะแยกกัน

แต่ว่าที่นี่คุณเขาไม่ได้แยก

ก็เลยทำให้มีเด็กวัยสิบหกปีผู้หญิงเนี่ย
ถูกวัยรุ่นวัยสิบเจ็ดเนี่ยมากระทำอนาจารย์
มาลวนลามมุดมุ้งเข้ามาเลยค่ะ
นี่เกิดขึ้นนะคะที่โรงพยาบาลสนามของจังหวัดอ่างทอง
แล้วเราไปคุยกับคุณยายของน้องผู้เสียหายเนี่ยนะ
คุณยายวาสนาเล่าให้ฟังว่าหลานของคุณยายอายุสิบหก

แล้วหลานเจอกับผู้ป่วยโควิดที่เป็นผู้ชาย
วัยสิบเจ็ดปีอยู่เตียงตรงข้ามเลยค่ะ
ทีนี้ผู้ชายคนนั้นมาคุยมาตีสนิทด้วย
แล้วก็พยายามลวนลามหลานหลายครั้ง

ผู้ป่วยผู้ชายวัยสิบเจ็ดเนี่ยมุดมุ้งเข้ามา

แต่ว่าตอนนั้นหลานยายเรียกเพื่อน

หลังจากนั้นนะฝั่งชายวัยสิบเจ็ดปีเขาไม่พอใจเขาขู่ด้วยนะ
เดี๋ยวจะบุกไปหาถึงที่บ้านบุกไปหาถึงที่โรงเรียนเลย
ขู่ว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลสนามได้เดี๋ยว

คุยกับน้องวัยสิบหกปีผู้เสียหาย
น้องเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังยังขวัญหนีดีฝ่ออยู่เลยนะ
น้องบอกว่าเนี่ยวันนั้นน่ะหนูกำลังจะเข้านอน
แล้วมีผู้ป่วยผู้ชายผอมสูงเขาไว้ผมยาวหน่อย
จู่เขามุดมุ้งเข้ามาหาหนู
แล้วพยายามจะกระทำอนาจารย์เอามือมาจับตามเนื้อตามตัว
ตอนเขามุดมุ้งเข้ามานะเขาพูดว่า
ขออยู่ในมุ้งด้วยได้ไหมขอนั่งอยู่ด้วยได้ไหม

น้องเขาพยายามผลักออกไปผลักออกไปนะแล้วก็ตะโกนเรียกให้เพื่อนมาช่วย
จังหวะนั้นก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วย
ฝั่งผู้ชายวัยสิบเจ็ดโมโห
โวยวายถีบพัดลมในโรงพยาบาลสนามด้วย
แล้วน้องบอกว่าอยากให้โรงพยาบาลสนาม
แยกโซนผู้ชายผู้หญิงให้ชัดเจนได้ไหม

คือเขาขู่ว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลสนามแล้ว
จะมาที่สามโก้แล้วเขาก็บอกว่า
จะมาเอางานแบบเอาเรื่องพวกหนูอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าหนูก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้
ตำรวจบอกว่าถ้าเขามาจริงก็จะดำเนินคดีเลย

รุ่นพี่ผู้ชายวัยสิบเจ็ดทำอะไรกับเธอบ้าง

แล้วก็จริงผู้ชายคนนี้เหมือนพยายามตามจีบเธออยู่
แล้วก็ดันมาติดโควิดมาอยู่ในโรงพยาบาลสนามด้วยกันอีก
ใช่ค่ะแต่พอเป็นเจอแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
น้องบอกว่าไปแจ้งความแล้วที่สพเมืองอ่างทอง

ถามว่าเรื่องนี้มันเป็นข่าวเป็นคราวดังขนาดนี้

นี่เราถามไปทางเลขาผู้ว่าผู้ว่าปูนะคะ
ผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตแสงสีบอกว่าตอนนี้
ท่านได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวจะต้องเร่งตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่า เรื่องของการแยกโซนผู้ป่วยชายหญิงเนี่ยสำคัญนะ หามาตรการป้องกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้เราก็ไปถามทางสสจเหมือนกันนะคะ
นายแพทย์ธนวัฒน์วงผันนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง
บอกว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องไปเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมา
แล้วก็ให้ทางตำรวจดำเนินการต่อไป
ทีนี้ก็เลยถามคุณหมอไงว่าความปลอดภัยในโรงพยาบาลสนามต่อไปจะเป็นยังไง
ทางคุณหมอบอกว่าจริงเขามีการแยกโซนผู้ป่วยชายหญิงอยู่แล้วนะ
แต่บางทีผู้ป่วยอาจจะเยอะอาจจะแน่นแล้วมีโซนครอบครัวด้วย
คือคนที่อยู่ครอบครัวเดียวกันอาจจะผู้ชายผู้หญิงสามารถมาอยู่ด้วยกันได้
แต่ต่อไปหลังจากนี้ต้องเข้มงวดค่ะต้องแยกโซนให้ชัดเลย
เอาเดี๋ยวฟังนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหน่อยค่ะ
ครับ ตอนนี้มีการแยกชายหญิงอีกแล้วนะฮะก็จะเป็นผู้ป่วยระหว่างชั้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามจะมีประเด็นนิดนึงกรณี
แลผู้เยาว์ซึ่งอาจจะทำให้ส่วนนี้ อยู่ร่วมกัน ในในชั้น
ที่เราแยกไว้ในโซนที่เราแยกไว้แต่ว่ามีโอกาสข้ามไปข้ามมาและซึ่งจริง ทาง
นี่แหละค่ะ ท่านก็พูดให้ฟังนะจะพยายามแยกนะฮะ

แล้วเดี๋ยวต้องขอความร่วมมือด้วยนะห้ามลุกจากเตียงเลย
ทุ่มห้ามออกมาจะได้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้อีกนะคะ